ท่านผู้ชมครับมีชายชะกันสี่คนนะครับบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
เจ้าของบ้านบอกว่าเขาอ้างว่ามาหากลุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่หน้าบ้าน

แล้วก็พาวัยรุ่นคนหนึ่งออกไปจากนั้นย้อนกลับมาทีนี้ทำร้ายคนในบ้านเลย
คือจนเลือดอาบอะแล้วขโมยเงินเข้าไปด้วย อุ้ย
เออเขาก็งงงอยู่เออมันยังไงกัน เออประหลาดนะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะเจ้าของบ้านนะครับนี่คือคืนเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปช่วยเหลือนะฮะ
คุณประสิทธิ์นะฮะหรือว่าคุณหนุ่ยอายุสามสิบเจ็ดปี
นี่ถูกทำร้ายถึงในบ้านตัวเองนะครับเลือดอาบนี่หูดูสิเห็นไหมฮะ
เลือดโชคเลย โทษนะคะคือพันศีรษะจนเหมือนใส่หมวกเลยอะ
นี่ต้องช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน บ้านอยู่ที่ซอยป่าช้าจีนนะครับ หนักเลยนะ
ตะบนนาเกลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ อ่าหลังจากที่อาการดีขึ้นเนี่ย
ผ่านมาสองวัน คุณหนุ่ยเลยมาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีผ่านทีมข่าวของเรา
ที่จังหวัดชนบุรี เพื่อขอความช่วยเหลือด้วยนี่ฮะคุณหนุ่ยขวามือนะ
คืนนั้นเลือดโชคเลยนะครับบอกคืนวันเกิดเหตุมีผู้ชายสี่คนนะครับ
บุกเข้ามาที่บ้านนะบอกมาหาน้องของเขาที่นั่งอยู่หน้าบ้าน
หนึ่งในนั้นเป็นผู้ชายรูปร่างสันทัศน์อายุสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปี
จำได้ว่าใส่เสื้อกั๊ก อันนี้ที่ศีรษะคุณหนุ่ยนะฮะนี่
โอ้โหต้องเย็บแผลนะฮะคือเสื้อกั๊กที่ผู้ชายคนนึงใส่เนี่ย
คุณหนุ่ยบอกมันเขียนบอกเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
กลุ่มน้องเขาที่นั่งอยู่หน้าบ้านก็บอกไม่รู้
แต่กลุ่มผู้ชายพวกนี้ไม่ฟังเลย
พาตัวน้องชายเข้าไปเนี่ยคนหนึ่ง ดึงตัวออกไปนะ แล้วทีนี้
ก็มีอีกคนนึงย้อนกลับมาแต่คราวนี้ถือไม้หน้าสามมาด้วย
มาถึงก็มาตีหัวเขามาลุมทำร้ายเขาจนคุณหนุ่ยเนี่ยนอน
จมกองเลือดไปเลย แล้วหนึ่งในกลุ่มคนที่มาก็มาค้นเอาเงินไป แปดพัน บาท ค้นไปจากกระเป๋ากางเกงของคุณหนุ่ยเลยนะฮะ แล้วก็พากันเดินออกไป ค่ะ
เกิดขึ้นส่วนตัวน้องชายที่ถูกคุมไปก่อนหน้านี้นี่วันนี้ยัง
ติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย แล้วคุณหนุ่ยบอกบุกมาในบ้านอย่างนี้ อืม
ค้นเงินไปจากกระเป๋าแปดพันอย่างนี้มันปล้นกันหรือเปล่า เหตุ
การที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้สึกเจ็บใจมากนอกจากเจ็บตัว ถูกทำ
ร้ายถึงในบ้านนะเอาเงินไปแปดพันน้องก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้ทางสพบังละมุง แล้วก็ทางที่ว่าการอำเภอบังละมุง
ยังกล้ามาทำร้ายอย่างอุกอาจขนาดนี้
คุณหนุ่ยบอกน่าจะมีนกต่ออย่างแน่นอน
รู้จักไหม เนี่ยเขาพูดแบบเนี้ย

โดนตรงหัวนะครับแล้วก็ตรงแขนตรงนี้

ปลายโรงพยาบาลผมอยากให้ตรวจสอบดูหน่อย

อืมมันเสียหายกระทบองค์กรเขาเนอะ
ใช่ ถ้าไม่ใช่ อืม

ก็ให้เขารับผลเวรผลกรรมเขาไป

วันนี้คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยนะฮะ

ที่โซฟาเนี่ยยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะฮะ
ได้คุยกับแป้งนะครับเป็นน้องสาวของหนุ่ยนะครับ
บอกสามสี่เดือนก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
พี่ชายคือหนุ่ยพาวัยรุ่นมาที่บ้านหกคนมาอยู่ที่บ้านเลยนะ

แล้วก็แฟนสาวของเติ้ลเป็นวัยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี
อันนี้น้องของคุณหนุ่ยเขานะฮะนี่ฮะ
วันเกิดเหตุแป้งบอกเธอสังเกตว่ากลุ่มชายชะกันที่มาเนี่ย
ต้องรู้จักกับวัยรุ่นกลุ่มนี้นี่แหละ

แล้วคนที่ถูกดึงออกไปก็คือเติ้ลนะครับ
ก่อนที่กลุ่มนี้จะวกกลับมาคราวนี้มาทำร้ายพี่ชายเธอ
สาเหตุคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเปิ้ลนั่นแหละ
เพราะช่วงหลังเติ้ลกับพี่เธอมีปัญหากันเรื่องที่พี่เธอไปเตือนแฟนเติ้ล
ว่าเออมาอยู่ที่บ้านก็ช่วยการทำงานทำการอะไรที่บ้านบ้างนะ

อาจจะทำให้เติ้ลเนี่ยไม่พอใจหรือเปล่า
เขาโกรธแค้นหรือเปล่าที่ว่าแบบพี่ชายหนูบ่นว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ใช้เมียเขาคือเขาจะไม่ให้เมียเขาทำอะไรเลย

คือเขาก็จะต้องไอ้นี่ไหมอะคือแบบต้องเรียกผู้ใหญ่ออกมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือพี่ชายหนูก็นอนอยู่กับเมียเขาในห้องหนูก็อยู่อีกห้องหนึ่ง
แต่คือเขากลับไม่เรียกเราแต่เขาเอาแต่เด็กออกมาอะไรอย่างเงี้ย

แล้วคือเมื่อวานนี้พอหนูเดินออกไปลงสนามเด็กใช่ไหม
ก็ไปเจอเสื้อที่ว่าไอ้น้องคนที่ว่าโดนจับไปค่ะ
นั่นแหละไปถอดอยู่ตรงนั้นแต่ว่าตอนขากลับอะ
น้องคนนั้นเดินมากับกลุ่มชายชะกัน

ระแวกที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ
ก็เลยไม่มีใครแหมไม่เห็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้น

ชาวบ้านแถวนี้บอกโอ้โหบ้านของหนุ่ยเนี่ย

เกี่ยวกับเด็กที่มาอยู่ที่บ้านของหนุ่ยเขาเนี่ย

ทำไมอยู่ดีพี่หนุ่ยโดนตีหัวเฉยเลย เรื่องขัดผลประโยชน์นี่นะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องนี้กันนี่แหละ อาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยหลายอย่าง แล้วพอ
ไม่มีใครอยากยุ่งหรอก
เขาไม่รู้เรื่องหรอก อืม ไม่ยุ่งหรอกเขาไม่กล้ายุ่งหรอก เหรอคะ ไม่มีใครอยากยุ่งเหรอคะคุณป้า
ทำไมชาวบ้านไม่กล้ายุ่งอะ ทำไมชาวบ้านไม่กล้า
เขาไม่ยุ่งเขากลัวมีเรื่องมีราวไหม
มีวัยรุ่นมาอยู่บ้านเขาเยอะใช่ไหมคะ โอ้โห

ดูดิ สิบคนยี่สิบคนมาจุด

วันนี้ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะหลังจากที่แจ้งความไว้เมื่อวานนี้นะฮะ ชุดสืบสวนบอกว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่อปพรของหน่วยงานแห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคนก่อเหตุ
เดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำต่อไป